เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึงกู

บังคับการ ป้องกันการกระทำ

ต้องไปดูครับว่า คดี

ชัย ประธานบริษัทอิตาเลียนไทย
ก็ต้องไปพบกับหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์
วันนี้โดนเรียกมาสอบสวนให้การ
ในเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวข้องว่าจับกุมยังไง
เพราะว่าหัวหน้าวิเชียนนั้น
แหมท่านเป็นเจ้าหน้าที่
ข้าราชการเล็ก
ก็กลัวสิครับว่าไปจับนายเปรมชัย
เป็นถึงบริษัทยักษ์ใหญ่
ต้องไปดูสิครับแล้วต้องไปคุยกับท่านศรีวรา
รังสิพรามนกุลเสียหน่อย
ว่าคดีนี้จะเอาจริงเอาจังแค่ไหนมีเคลียร์กันหรือเปล่า
จะดำเนินการอย่างไร

เพราะท่านศรีวรานั้น
บอกตรงนะว่าท่านไม่ธรรมดาในเรื่องข้อกฎหมาย
เป๊ะมั่นยำทุกข้อ

ไทยรัฐทีวีตีแสกหน้าคืนนี้
ไปคุยกันจะทั้งหัวหน้าวิเชียน
ทั้งหัวหน้าชัยวัดชุดจับกลุ่ม
ไปฟังบรรยากาศไปดูซิว่าท่านศรีวรามีหลักฐานเด็ดยังไง

ขณะนี้ผมอยู่ในห้องประชุมกับท่านศรีวรากับทีมงาน
พร้อมกับ หัวหน้า วิเชียร ที่จับนายเปรมชัยกรณสูตร

เนี่ยฮีโร่ตัวจริงอยู่เนี่ยนะ
นั่งอยู่นี่นี่หัวหน้าวิเชียนอยู่นี่
ตอนนี้กำลังให้การสอบสวนกับทางเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
เหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ
เพราะเรื่องนี้เนี่ย สังคมจับจ้องผมก็ต้องมาตามล่ะครับ
เห็นไหมฮะท่านนั่งกันอยู่ที่นั่นทีมงานครบเครื่องเลยฮะวันนี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่บกปทศหรือตำรวจป่าไม้
ก็สังคมก็ต้องสงสัยแล้วครับว่าไปทำอะไรแล้วไปฆ่าแล้วไปมีปืนแล้วมีซากสัตว์
คนที่นั่งข้างๆกับผมนี่ก็คือหัวหน้าวิเชียรชินวงศ์
ที่เป็นหน่วยไปจับกลุ่ม คาหนังคาเขา
ต้องขออนุญาตคุยท่านวิเชียรถัดไปก็คือหัวหน้าชัยวัฒน์
ซึ่งดูแลหัวหน้าวิเชียนและก็อีกในหลายพื้นที่
ท่านต่อไปก็แน่นอนแล้วครับท่านพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล
ผู้ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบคดีที่เป็นคดีสำคัญในระดับประเทศแบบนี้
ท่านต่อไปอีกสองท่านก็เป็นเจ้าของพื้นที่ของที่บคปราบปราม
ทรัพยากรของที่นี่ ผมยิงตรงคำถามเลยนะ
ไม่อยากจะอ้อมค้อมนะครับท่านท่านศรีเวลาครับ
ท่านว่าคดีนี้รอดไหมเอาตรงตรงเลยนะครับ
เพราะว่าสังคมเขาจ้องเขาอยากจะรู้อันนี้นะ
เพราะว่านายเปรมชัยเนี่ยระดับแสนล้านนะ
ระดับแสนล้านส่วนมากเมืองไทยนี่ไม่ค่อยจะติดคุกหรือเปล่า
ติดคุกไม่ติดคุกมันตอบไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าตามความเห็นของผมที่ดูจากพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็สำนวนเบื้องต้นเนี่ย คิดว่ายังไงพนักงานอัยการต้องฟ้องแน่ ครับ ครับครับ ไม่มีจุดรั่วไหลหลักฐานแน่น ก็ตามพฤติ
เขาบอกเขาไม่ได้ยิงเขานั่งอยู่เฉย
ลูกน้องก็จะทำหรือเปล่าเพราะเขาตื่นมาก็มีซากสัตว์แล้ว
คือในกฎหมายมันไม่จำเป็นจะต้องการลงโทษ

กฎกระทรวงออกตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สอง
ข้อที่สองเขาบอกว่า
ไม่นำเครื่องมือสำหรับใช้ในการล่าสัตว์ป่า
หรือจับสัตว์หรืออาวุธใดเข้าไปเว้นแต่ได้รับอนุญาต

อันนั้นเราเป็นหลักเลยครับ ใช่ครับเป็นหลักเลย อันนี้ใช่ไหมครับ นะฮะแล้วก็
เพราะในในในกฎกระทรวงนี้มันไม่จำเป็นต้องยิงนะ
แค่คุณนำเข้าไปก็สมบูรณ์แล้ว ครับ
มีเรื่องเกี่ยวกับการให้สินบนไหมครับ
กำลังสอบสวนอยู่ฮะ ถ้า อ่า
ถ้ามีก็คงจะทางทางกรมอุทยานคงจะร้องทุกข์ภายในวันนี้ครับ
คลังแสงที่ท่านเจอเมื่อวานที่บ้านนายเปรมชัยนั้น เยอะไหมครับ
ก็พอสมควรนะ เอ่อกล้อง
ลำกล้องที่ติดนี่ถือเป็นยุทธภัณฑ์ไหมครับ
ต้องขออนุญาตไหมครับ ถ้าถ้าถ้าปกครองก็ไม่อนุญาตก็น่าจะเป็นนะฮะ
น่าจะเป็นนะ งาช้างที่พบนั่นนะเป็นงาช้างของในประเทศไทยหรือของต่างประเทศครับที่เห็นท่านบอกว่างาในงานอกงาในงานอก
คือผมดูจากทางกายภาพนะฮะ ตรงตรงโคนงามันกลวงนะเอามือล้วงเข้าไปได้ เต็มข้อมือเนี่ย
แสดงว่า ลักษณะเนี้ยนะทางกายภาพแล้ว จากประสบการณ์เนี่ยมันไม่ใช่งาบ้านเรา ไม่ใช่งาเอเชีย
ท่านเคยเป็นตำรวจป่าไม้เหรอครับ เคยอยู่ที่ ผมผมเคยเป็นฮะรองสารวัตรสารวัตรรองผู้การแล้วก็ผู้การ อ๋อ
ท่านเลยมีความรู้ในเรื่องนี้นะ เชื่อว่าเป็นงานอกหรืองาต่างประเทศ
ทางกายภาพเท่าที่เคยทำงานมานะครับ แล้วได้รับอนุญาตได้เหรอครับถ้าเป็นต่างประเทศ
งานต่างประเทศมันก็ลักลอบนำเข้ามันอนุญาตไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขามีใบอนุญาตภรรยาคุณ
อ๋อใบอนุญาตไม่มีด้วย มีมีแต่ใบแจ้ง
ท่านศรีวราครับพูดให้สังคมเข้าใจ
แล้วก็เชื่อมั่นดีนะครับว่าคดีสำคัญอย่างนี้
เรียกว่าคู่สัญญาเนี่ย ล้วนจะเป็นรัฐบาลไม่ใช่คนธรรมดา
ควรจะให้ความสำคัญยังไงครับท่านท่านศรีวรา
ท่านสรหนึ่งนะฮะก็สั่งการกำชับตั้งแต่วันเกิดเหตุ ครับ
วันนี้ท่านสรสองก็เรียกไปกำชับอีก ครับ
ให้ว่าแบบตรงไปตรงมา
นะครับคิดว่าไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับไม่มีอิทธิพลอะไร ครับ

มันกฎหมายมันไม่ยกเว้นอยู่แล้วคุณจะบอกคุณไม่ได้ยิง
ก็กระทรวงบอกคุณเอาเข้าไปมันก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว
สมมุตินะ ถ้าเขาบอกว่าผมผมก็ยอมรับแหละว่าปืนผม ฮะ

เพราะในกฎกระทรวงไม่ได้บอกต้องยิงนะเอาเข้าไปก็ผิดสำเร็จแล้ว

มัน มัน มีซากหรือไม่มีมันก็ลงโทษเท่ากันนะครับ พอจะไหวไหม
ครับหัวหน้า ชัยวัดครับ
จากประสบการณ์เนี่ยที่พบเหตุการณ์อย่างนี้

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
หัวหน้า ชัยวัฒน์ครับ
จากประสบการณ์เนี่ยที่พบเหตุการณ์อย่างนี้

ลักษณะการเข้าไปการนำ
การนำอาวุธเข้าไปนะครับแล้วก็ การ เจตนา
ในการเจตนาเข้าไปวางแผนเข้าไปนะครับ
การเอาปืนเข้าไปเนี่ยหมายถึงว่าส่อเจตนาในการที่จะ เข้าไปล่าสัตว์อยู่แล้ว
เพราะอาวุธปืนที่ใช้เนี่ยมันเป็นอาวุธปืนเฉพาะในการล่าสัตว์เท่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นไลเฟิลหรือว่าจะเป็นปืนจุดสองสองลำกล้องที่เป็นขนาดยาว

เคยพบมาก่อนไหมว่ามีใครพกเข้าไปแบบนี้
มันไม่มีหรอกครับพฤติกรรมทั่วไปถ้าคนทั่วไปเพื่อพกป้องกันตัว
ส่วนใหญ่ก็จะติดรถไปเป็นปืนสั้น ที่ขออนุญาตถูกต้อง

เพราะฉะนั้นการบริการในการท่องเที่ยวเนี่ยเราเปิดเพื่อให้ทุกคนเนี่ย
มีสันทนาการเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์หรือว่าเป็น นักท่องเที่ยวหรือเป็น พี่ศิวราเนี่ย
เข้าไปเนี่ยก็ขออนุญาตมาเราก็ให้เข้าแต่เราอยากให้ท่านไปเห็นว่าเจ้าที่ของเราจะทำงานแบบไหน
มีความยากลำบากขนาดไหนลาดตระเวนปกป้องป่าผืนป่าได้ได้ความสมบูรณ์ขนาดนี้
มีสัตว์ป่าขนาดนี้เนี่ยเราต้องการให้คนที่ที่มีมีพูดตรงครับมีมีอำนาจมีบารมีในส่วนหนึ่ง
อาจจะเห็นความสำคัญแล้วก็อนุเคราะห์ให้พวกเราแล้วก็ดูแลในส่วนของปกป้องป่า
ถ้าเป็นใหญ่เป็นโตอย่างนั้นเราก็เชื่อเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าการนำพาเข้าไปเนี่ย
มันเป็นการที่เจตนานำเข้าไปล่าสัตว์ป่าอยู่แล้วสองเนี่ยพอไปเห็นเห็นของเนี่ย
มันมีซากสัตว์ป่าด้วยจะมาบอกว่า มัน ไม่ได้กินเหรอไม่ได้ยิงเหรอไม่ใช่
คุณเปรมชัยนั่งเนี่ยมันมีหม้ออยู่ข้างหน้า มีหม้อหม้อ มีหม้อต้มอยู่ข้างหน้า
ในหม้อต้มเนี่ยมีมีหางเสือดำอยู่ หางเสือดำปรุงอยู่ มีหางเสือดำ
แล้วในเจตนา หางเสือดำปรุงนะมันมันหางเสือดำนี่มันมันกินแล้วมันจะเป็นบำรุงหรือยังไงนะ
ผมไม่ทราบหรอกครับเพราะว่า พฤติกรรมคนทั่วไปก็ไม่มีใคร
ใครมาบริโภคอยู่แล้ว ในส่วนของไก่ก็หายไปครึ่งซีกเอ่อ
ตัวเนื้อของเสือดำเนี่ยสะโพกหลังขวาก็หายไปข้างหนึ่ง
ขณะที่กินเราไม่เห็นแต่ว่าอยู่ในแคมป์ด้วยกันเนี่ย
อุปกรณ์มันเหมือนร่วมกัน ครับ
แล้วก็ตรวจสอบแล้วขณะที่ดำเนินการในการตักเตือนแล้ว
ท่านไม่ยอมท่านฝ่าฝืนเราก็ไปตรวจค้น

ตอนเที่ยงเขาก็ไม่ยอมย้าย

ก็ตรงนั้นต้องต้องถามเจ้าที่ที่เราไป

ที่เข้าไปเตือน ตอนนั้น

ที่เขามีเจ้าที่มีหน้าที่ในการรัฐเวนตรวจสอบ
พิทักษ์ป่านี่คือเจ้าหน้าที่ที่เป็นชาวบ้าน

เขาไปขออนุญาตวันที่สองวันที่สามเขาเข้าได้เลย

เรื่องนี้ผมเรียนตรงว่ามันก็เป็นระเบียบที่การร้องขอการเข้าไปดู
เข้าไปศึกษาหรือว่าเข้าไปทัศนศึกษาในพื้นที่ป่า
แต่ว่าผมเรียนตรงว่าตรงนั้นเนี่ยเราจุดบริการเนี่ย
เราเปิดบริการให้กับคนทั่วไปเข้าอยู่แล้ว

ถ้าคณะของคุณเปรมชัยเข้าไปเนี่ยก็สี่คนก็แปดสิบบาท

คุณเปรมชัยเป็นเศรษฐีอย่างนั้นไม่เสียร้อยสิบบาทอะ
เพราะอะไรครับ

เขาก็อาจจะร้องขอหรือว่าอาจจะใช้

ร้อยสิบบาทต้องใช้บารมีด้วย ก็ไม่ทราบเหมือนกัน

นายเปรมชัยนี่จะต้องไม่เสียหรือครับ

หมายความว่ากรณีแบบนี้คงจะมี
ลักษณะของสังคมไทยมันจะมีอยู่ใช่ไหมครับ
ที่เป็นผู้ยงผู้ใหญ่เข้าไป
แล้วก็ อยากจะแอบอ้างบารมีนะ ครับครับ
งานนี้มีสอบสวนเรื่องนี้ไหมครับ

เพราะว่าค่าธรรมเนียมรัฐหายไปตั้งหนึ่งร้อยสิบบาท

เพราะผมดูหน้าตาคุณแล้วคุณคงไม่สบายใจไปซักถามคุณเยอะ
คุณคงกังวล ผู้ใหญ่ทางกระทรวงอาจจะจับจ้องอยู่ดูอยู่
ในขณะเดียวกันประชาชนก็ก็ชื่นชมคุณนะที่คุณกล้าแสดง
ผมคิดว่าน่าจะให้กำลังใจคุณเสียด้วยซ้ำ
ในการทำหน้าที่ที่กล้าจับคนใหญ่คนโต
ถามจริงๆมีประโยคสองประโยคเท่านั้นที่จะถามคุณนะ

มีแจ้งมาครับมีประสานงานมา
ก็คือเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าของกรมอุทยานนะครับ
มีผู้อำนวยการมาฝากคุณไว้

ผู้อำนวยการท่านนั้นชื่อ กาญจนา

ผู้อำนวยการชื่อกาญจนาโทรมาฝากกับหัวหน้าวิเชียนไว้
ว่าจะมีคณะของนายเปรมชัยเข้ามา

มีพูดอะไรครับคำว่าฝากเนี่ยดูแลใช่ไหมครับ
ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
เช่นการพอเข้ามาถึงพื้นที่ทุ่งใหญ่ปุ๊บ
ข้อมูลว่าตรงแหล่งท่องเที่ยวอยู่ตรงไหน
เส้นทางการเดินทางต้องเป็นระยะทางเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่

ที่ที่ทางราชการจะพึงให้กับประชาชน
เขาเคยเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่ทราบแต่ว่าในช่วงที่ผมมาอยู่เกือบปีนึงเนี่ย

นะครับ แต่ ไม่เสียร้อยสิบบาทนะแล้วก็เข้าไป ก็ เอ่อใน
ในส่วนนี้เนี่ยผมผมขอเรียนว่าเป็นความบกพร่อง
นะครับแล้วก็คงไม่ต้องไปโทษใครคนใดคนหนึ่ง
ก็ขอให้ มาที่ผมดีกว่านะครับ
ผมขอเป็นคนที่รับผิดเองว่าผมบกพร่องในส่วนนี้
การเข้ามาศึกษาธรรมชาติที่ทุ่งใหญ่เนี่ย
ถ้าเข้ามาในเส้นทางที่กรมอุทยานเนี่ย

มันก็ไม่ได้เสียหายเพียงแต่ว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย
คุณต้องเข้ามาเพื่อศึกษาธรรมชาติ

ไม่ใช่ว่ามาแล้วคุณต้องไปยิงสัตว์ป่า

เป็นสิ่งที่มันผิดวัตถุประสงค์ของการ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร
ถ้าใครเข้ามาในทุ่งใหญ่

นะครับก็เป็นหน้าที่ปกติที่จะต้องปฏิบัตินะครับ

และไม่มีใบอนุญาต

มันจะมันจะขัดกับตัวระเบียบนะครับ

ขอให้บ้านโป่งได้พิจารณาอนุญาต ครับ

ทีนี้การเดินเอกสารเนี่ยมันอาจ

เส้นทางนี้เนี่ยปกติเนี่ยที่เราเคยขอไปเนี่ย

ก็เป็นเส้นทางที่กรมเปิดให้เข้าไปอยู่แล้วเนี่ย

ก็น่าจะอนุญาตนะครับผมก็เลย ก็ก็ถือว่าอนุโลมให้ให้เข้ามาก่อน ให้ไปเลย

เป็นเส้นทางที่กรมประกาศกำหนดให้เข้าไปเที่ยวได้อยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็คุณสมบัติของการเข้ามาปุ๊บเนี่ย

ทีนี้ก็เราก็ คิดไปว่า

พอพอปล่อยเข้าไปปุ๊บปรากฏว่า

ยังสถานีที่เขาต้องการไปพักเนี่ย

แต่ไม่ได้อยู่ เขาไปไม่ถึง

ในตอนเช้านะครับในตอนเช้าก็มีการ

ก็เลยส่งชุดสายตรวจเนี่ยมาตรวจสอบครับ

แสดงว่าหัวหน้าวิเชียนทราบดีว่าเขาเป็นใคร

ทราบดีไหมคือทราบชื่อทราบชื่อ

ผมผมไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่
มีฐานะร่ำรวยอะไรขนาดไหน ครับ

มีสถานะทางการเงินมั่นคงนะครับผม

ผมถามอีกประโยคนึงนะฮะ

นายเปรมชัย

เช่น เช่น เช่นนะครับ เสนออะไร ไหม

หานายหน่อยเคลียร์กับนายก่อน
พูดเป็น ไกล

ประมาณว่าจะดูทิศทาง
ท่าทีเราอะนะครับแต่ว่าเราก็

ทำหน้าที่นี้กลัวไหม ไม่กลัวครับ
อ้าวที่บ้านเขาครอบครัวเขากลัวนะ

เป็นธรรมดาของของบิดามารดาที่ที่

ที่มาทำงานแล้วต้องต้องไป
เกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้ง

มีฐานะนะครับ

ทางพ่อกับแม่ท่านจะเป็นห่วงครับผม

หัวหน้าชัยวัดครับให้ความมั่นใจ

ให้ความมั่นใจหน่อยไว้ว่าอ่า

อย่างเต็มที่แล้วก็จับไม่เว้นหน้า

ไม่มีหรอกครับคือหัวหน้าวิเชียนเนี่ย

แล้วก็โดยนอกนโยบายว่า

เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าหัวหน้าวิเชียรจะโดนย้าย

ด้วยเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่

เรามีท่านอธิบดีมีรัฐมนตรีที่ ครับ

ไม่ว่าจะช่องไหนที่สามารถจะแจ้งความเพิ่มเติมได้

ท่านศรีวราครับตบท้ายหน่อยครับ

แล้วก็เป็นคดีที่จะแสดงให้เห็นว่า
มีการดำเนินงานอย่างตรงไปตรงมา
แหมผมติดใจเรื่องช่องทางของการต่อสู้ทางกฎหมายนะ
แต่ผมมั่นใจว่าท่านศรีวราคงปิดไว้แล้ว
ถ้าเขาบอกว่าเขา ตรวจเจอลายนิ้วมือเขาหรือยังครับ

ดำเนินการ แต่มันไม่ไม่จำเป็นนะเพราะทะเบียนมันชื่อเขา นะครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่ารับเฉพาะปืนล่ะครับ

ในกฎกระทรวงไม่ได้บอกว่าคุณจะยิงไม่ยิงฮะ
เขาบอกคุณเอาปืนเข้าไปเพื่อเจตนานี้มันก็สมบูรณ์แล้ว

ไม่มีช่องออกแล้วนะ ก็

เพราะท่านทำคดีสำคัญสำคัญมาเยอะ

ซึ่งวันนี้เนี่ยสังคมได้รู้จักเขาแล้วนะฮะ
ถึงแม้ว่าเขาไม่อยากจะเปิดเผยตัวเนี่ย
ฟังความจากทุกๆคนท่านแล้วนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนครับ